นิธิไทยรัฐได้มีการเปิดอาคารแล้วก็ส่งมอบอาคาร หนึ่งร้อย ปีกัมพลวัชรพล
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบบ้านชมภูพานจังหวัดสกลนครครับ
เพื่อที่จะขยายโอกาสและก็พัฒนาการศึกษาให้กับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
โดยมีนางสาวตรีนุษเทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
เป็นประธานพิธีรับมอบอาคารหนึ่งร้อยปีกัมพลวัชรพล
ซึ่งมีมูลค่า สี่ล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทครับ
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบบ้านชมภูพานอำเภอตำบลสร้างค้ออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ
โดยมีนายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
เป็นผู้ร่วมส่งมอบพร้อมกับแขกท่านผู้มีเกียรติในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
นี่ก็มากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ทางด้านของนายมานิดบอกว่าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อชุมชนในชนบทนั้นเป็นโครงการที่นายกัมพลวัชรพล

และผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐได้จัดตั้งขึ้นมาครับ
ทางด้านองค์การยูเนสโก้เองก็ได้มีการประกาศยกย่อง
นายกัมพลวัชรพลนั้นเป็นบุคคลสำคัญของโลก
เพราะว่ามีผลงานดีเด่นด้านการสื่อสารมวลชน
ในโอกาส หนึ่งร้อย ปีชาดาการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจึงเห็นควรให้เพิ่ม
จำนวนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับ
จากหนึ่งร้อยเอ็ดเพิ่มมาอีกสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ
เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสสำคัญนั้น
ก็ทำให้ตอนนี้โรงเรียนไทยรัฐวิทยามีครบแล้ว
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโรงเรียนด้วยกันครับ
โดยทางด้านของนางสาวตรีนุเทียนทองได้มีการกล่าว
ชมหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่เล็งเห็นความสำคัญ
ของการศึกษาของเยาวชนของชาติแล้วก็ชื่นชม
กัมพลวัชรพลด้วยที่มีส่วนสำคัญในการสร้างโอกาส
ทางการศึกษาให้กับเยาวชนของไทยครับ
และนับเป็นโอกาสที่ดีของลูกหลานชาวอำเภอภูพาล
จังหวัดสกลนครที่ได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือดูแล
อุปการะด้านต่างจากโครงการดีของมูลนิธิไทยรัฐด้วยนะครับ
หลังจากลงนามรับมอบอาคารเสร็จแล้วนะครับ
ท่านรัฐมนตรีรวมทั้ง คณะผู้บริหารของไทยรัฐเอง
ก็ได้ไปเยี่ยมชมกิจกรรมต่าง
นิทัศกาลที่กลุ่มโรงเรียนต่างได้มาร่วม

ไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบบ้านชมพูพาน

ขอบคุณชาวไทยรัฐ

เพราะว่าคุณผู้ชมก็เป็นส่วนหนึ่งในการอุปการะคุณไทยรัฐของเรา

คือเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อการเป็นสื่อมวลชน
แล้วก็เรื่องของการเป็นพลเมืองที่ดี
เพิ่มเติมไปในสองวิชาเพื่อให้น้องเยาวชนนั้นได้มีความรู้รอบด้านมากยิ่งขึ้น

รากฐานของบ้านคืออิดรากฐานชีวิตคือการศึกษา

เราเห็นประโยชน์ตรงนี้นะคะก็เลยมอบกลับไปคืนสู่สังคมแบบนี้นะคะ